แปลกที่ว่านี้หมายถึงไก่

ถ้างั้น แปลกแบบไหนไปดูกันดีกว่า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของสัตว์แปลกกันหน่อย
ว่าแต่แปลกยังไงมีตัวอะไรบ้าง

โดยปกติไก่จะมีเดือยเพียงหนึ่งเดือย

ไปกันที่ร้านภูทยาคอฟฟี่
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

และได้เลี้ยงไก่แจ้ป่าไว้หนึ่งตัว

มีลักษณะประหลาดแตกต่าง
จากไก่แจ้ตัวอื่นทั่วไป
คือที่ขาของมันทั้งซ้าย

เพราะทั่วไปไก่แจ้จะมีเดือย
เพียงข้างละหนึ่งเดือยเท่านั้น
แล้วใครที่มาเห็นเจ้าไก่แจ้ตัวนี้

ที่บ้านได้เลี้ยงไก่แจ้ป่าไว้
สิบกว่าตัวมาประมาณหนึ่งปีแล้ว

และมันจะคอยปกป้องไก่แจ้ตัวอื่น
เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้

ชอบทำตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มนั่นเองล่ะครับ

แหมตัวตึงของที่นี่สินะ

ฮวกเผือกที่ผ่านมาเกือบปี

ฮวกเผือกประหลาดที่ว่านี้

แถมส่วนหางก็ยังดูคล้ายเกล็ดปลา

โดยมันถูกเลี้ยงไว้ในกล่องพลาสติกสีขาว

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

รถโสดาเจ้าของบ้านเล่าว่า

ขณะออกไปหาฮวกเพื่อที่จะเอามาเป็นเหยื่อปลา

จึงเก็บไว้เลี้ยงเพราะเห็นว่าแปลกดี
แต่ปรากฏว่าหวกเผือกตัวนี้
ไม่ยอมโตเป็นกบสักที

และพากันกระโดดหนีไปหมดแล้ว

ก็ให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้วด้วย

ในการรับชมด้วยนะครับ